แก๊งเก็บดอกเบี้ยเงินกู้เขามีชื่อว่าแก๊งหมวกเหล็ก
เขาถูกคนร้ายมากันสี่คนนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบทำร้ายร่างกาย

สรุปแก๊งคนร้ายมีด้วยกันสี่คน

เขาบอกว่าก็ไม่พอใจแก๊งเก็บเงินกู้
เวลาไปเก็บเงินกู้ของบรรดาลูกหนี้ต่างเนี่ย

แล้วไปทำร้ายร่างกายลูกหนี้เขาก็เลยไม่พอใจ
ก็เลยไปปล้นเงินของแก๊งเก็บเงินกู้เนี่ยนะคะ

การก่อเหตุของเขาก็คือใช้ผ้าคลุมศีรษะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาสามมาสองคัน
ประกบแล้วใช้ไม้ไปฟาดศีรษะนายสุเมฆบุญมาอายุ ยี่สิบสี่ ปี

ที่ทำหน้าที่เก็บดอกเบี้ยรายวัน
ปล้นเงินไปได้ห้าหมื่นบาทหลังจากนั้นหลบหนีไปนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนซอยบ้านหนองลึก
บ้านโคกทรายอำเภอโคกชะงาย
ขออภัยนะคะตำบลโคกชะงายอำเภอเมืองพัทธลุง
เกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่ห้ามิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกโชติวัฒน์เหลืองวิไล
เป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูทรพัทธลุง
นำกำลังตำรวจสพโคกชะงาย
สอบขยายผลสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ครบเลยค่ะ
คนประกอบด้วยนายนครินเมืองหนู
นายพิทักพลยศไพโรธ
นายธนพลทองรอดและนายอนุรุษทองรอดนะคะ

ขณะที่ไปกบดันในพื้นที่ตำบลโคกชะไง
ของกลางด้วยนะคะเป็นไม้ไผ่
ซึ่งเป็นอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุสองด้าม
เงินสด สามพัน บาทโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง

แล้วก็เสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันก่อเหตุ

ที่ตำรวจพาทั้งสี่คนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ

ก็มีการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสี่คนด้วย
เขารับสารภาพบอกว่าทำไปนะคะก็คือการ
นำเสื้อเนี่ยปิดบังใบหน้าขี่รถจักรยานยนต์สองคันใช้ไม้ไปตีศีรษะและลำตัวของนายสุเมธบุญมาก่อนที่จะชิงกระเป๋าสะพาย
ในนั้นมีเงิน สองหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทไม่ใช่ ห้าหมื่น อันนี้เขาปฏิเสธนะ
ที่เขาได้ไปมันไม่ใช่ห้าหมื่นสองหมื่นกว่า

จากนี้ได้โทรศัพท์มือถือไปอีกหนึ่งเครื่อง
ส่วนสาเหตุเกิดจากอะไร
เขาบอกว่าไม่พอใจที่นายสุเมฆ
เป็นหนึ่งในกลุ่มหมวกเหล็ก
ทำหน้าที่เก็บดอกเบี้ยเงินกู้รายวัน

ก็เลยวางแผนดักปล้นเงินที่เก็บมาได้

หลังจากนั้นแยกย้ายกันหลบหนีนะคะ
เส้นทางในการเก็บเงิน
กู้นะครับพามาทางนี้นะครับ เมื่อพามาถึงปุ๊บเนี่ยก็บอก
ให้หยุดเดี๋ยวหยุดเริ่มแรกเขาต่อยก่อนรุมต่อยสี่คนเลยครับแล้วใช้ไม้ตีแล้วก็ได้ได้รับ

ผู้ต้องหาแจ้งสี่หมื่นแต่จากการสอบปากคำผู้

สองหมื่นแล้วก็ได้ โทรศัพท์มือถือไปหนึ่งเครื่องนะครับ ผู้ต้องหาสี่ให้การรับสารภาพนะครับที่ทำไปเพราะว่า

กับผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มทั้งสี่คนนะคะ
ข้อหาคือร่วมกันปล้นทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ

เตรียมแจ้งข้อกล่าวหาโดนเหมือนกันค่ะ
ข้อหาปล่อยเงินกู้เกินอัตราที่กฎหมายกำหนด
ก่อนจะสอบขยายผลไปถึงกลุ่มนายทุนที่ปล่อยเงินกู้อีกด้วยนะคะ